ไป หมดยุคของความแบ๊วแล้ว ทำไมทำไมมีใส่เซ็ก
จำได้ไหมวลีเด็ดวลีฮิตวลีฮิตของเธอ
โอ๊ยลิ้นเป็นอะไร แม่มาแม่มา แม่มาแม่มา

วดโฉมในงานแฟชั่นสุดจี๊ดเลยทีเดียว

ว่านางเอกสาวเอมมี่อาเมเรียจาคอป
โตเป็นสาวเต็มตัวปีนี้ยี่สิบเก้าปีแล้วค่ะ

สลัดผ้าโชว์หุ่นเสียอวดผิวขาวจั๊ว
นี่ดูตามภาพไปด้วยดิฉันไม่รู้จะพูดยังไง

มาในชุดชั้นในตัวจิ๋วชนิดที่หนุ่ม

ตากล้องในสตูเนี่ยดูค้างกันใหญ่เลยตอนนี้
กับการฉีกลุคเดิมสักกระจุยกระจายเลยนะคะ
งานนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของนิตยสาร
สำหรับคุณผู้ชายอย่างรัชนั่นเองค่ะ

ก็คว้านางเอกคนงามมาสลัดภาพสาวแบ๊ว

โดยเจ้าตัวยืนยันผ่านบทสัมภาษณ์นะคะ

รับงานแฟชั่นในลักษณะแบบนี้กันได้แล้วนั่นเองค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มนะคะนี่ก็เพิ่งสร้างความฮือฮาเหมือนกัน

ครั้งนี้ยอมเปลือยท่อนบนอวดซิกแพค

นุ่งมาแค่กางเกงชั้นในเพียงตัวเดียวค่ะ
และที่เห็นใจอ่อนยอมอวดของดีขนาดนี้นะครับ
ครั้งนี้เจ้าตัวและเพื่อนสมาชิกร่วมวง
ยกค่าตัวจากการถ่ายแบบทั้งหมด
ให้กับการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทธกภัย

หล่อจิตใจดีมีแฟนหรือยังจ๊ะพ่อคุณ

มีการแชร์ภาพไปค่อนข้างกระแสแรงเหมือนกันนะ

กระแสในด้านการวิพากษ์วิจารณ์

เพราะว่าตัดสินใจทำไปแล้ว